ส่วนปัญหาในคาบสมุทรเกาหลีนะครับแม้ว่าในระยะหลังจะเห็นท่าทีที่ดีขึ้นของเกาหลีเหนือที่มีต่อเกาหลีใต้นะครับ
แล้วก็ล่าสุดจะมีการเจรจาหารือร่วมกันระหว่างเกาหลีเหนือและเกาหลีใต้ในช่วงปลายเดือนนี้
รวมถึงแผนการเจรจากับสหรัฐในอีก สองถึงสาม เดือนข้างหน้า
ก็เป็นความหวังของหลายคนหลายฝ่ายที่จะเห็นสันติภาพเกิดขึ้นบนคาบสมุทรเกาหลี
อย่างไรก็ตามก็มีนักวิเคราะห์นะครับที่มองว่าเรื่องของการเจรจากันแล้วก็สันติภาพที่อาจจะเกิดขึ้นนั้น
อาจจะเกิดไม่ได้ง่ายมากนักเหมือนที่ทุกคนคาดหวังเอาไว้

อีกเพียง เก้า วัน การเจรจาครั้งประวัติศาสตร์จะเกิดขึ้นในคาบสมุทรเกาหลี
ที่เขตปลอดทหารหมู่บ้านปันมุนจอมเส้นแบ่งระหว่างเกาหลีเหนือและเกาหลีใต้
จะมีผู้นำทั้งสองประเทศมานั่งคุยกันเป็นครั้งแรกในรอบหลายทศวรรษในวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายนนี้
สื่อเกาหลีใต้รายงานว่าการเจรจาในครั้งนี้อาจมีความคืบหน้าสำคัญ
ถึงขั้นที่ทั้งสองฝ่ายลงนามสันติภาพ ยุติภาวะสงครามที่ทั้งสองประเทศเผชิญหน้ากัน
จนถึงทุกวันนี้เป็นเวลารวมเกือบ เจ็ดสิบ ปี
ขณะเดียวกันที่สหรัฐคู่อริของเกาหลีเหนือมีรายงานความเคลื่อนไหวใหญ่ในรัฐบาลเกี่ยวกับสถานการณ์ในคาบสมุทรเกาหลี
เมื่อสื่ออเมริกันหลายสำนักรายงานอ้างแหล่งข่าวตรงกันว่า
และเป็นผู้ที่นายโดนัลด์ทรัมป์ประธานาธิบดี
เสนอชื่อเป็นรัฐมนตรีต่างประเทศ

ผู้นำสูงสุดเกาหลีเหนือถึงกรุงเปียงยาง
ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง เมษายนที่ผ่านมา
แม้ธรรมเนียบขาวจะไม่ยืนยันการเดินทางไปพบผู้นำสูงสุดเกาหลีเหนือ
แต่ประธานาธิบดีทรัมป์ก็ยอมรับระหว่างคุยกับนายชินโซอาเบะ

มีเจ้าหน้าที่ระดับสูงมากของทั้งสองประเทศ

ระหว่างประธานาธิบดีทรัมป์และนายคิมจองอึน
โดยประธานาธิบดีทรัมป์บอกว่าแนวโน้มทุกอย่างเป็นไปด้วยดี
แม้สัญญาในทุกด้านจะเอื้อต่อการแก้ปัญหาความขัดแย้งระหว่างสองเกาหลี
โดยเฉพาะท่าทีของเกาหลีเหนือที่จะปลดอาวุธนิวเคลียร์
และการที่ทั้งสองชาติจะลงนามข้อตกลงสันติภาพ
ซึ่งจับตาสถานการณ์เกาหลีมาตลอด
สันติภาพในคาบสมุทรเกาหลีไม่ได้เกิดขึ้นง่ายขนาดนั้น The idea of ending
เพราะฉะนั้นภาพที่สุดท้ายที่ทุกคนจะบอก
และทุกคนถูกคิดมานาน
แต่เมื่อคุณจะเข้าใจการนำรับการข่าวต่อมา
ก็จะเป็นการที่จับตาสถานการณ์กลัว
ส่วนการเจรจาระหว่างเกาหลีเหนือและสหรัฐ
ซึ่งถือเป็นการพบกันของเจ้าหน้าที่ระดับสูงที่สุดของสหรัฐ
กับผู้นำเกาหลีเหนือในรอบ สิบแปด ปี
แต่ก็ยังไม่มีความคืบหน้าใดที่เป็นรูปธรรม
แม้แต่วันที่หรือสถานที่ที่จะพบกัน
ก็ยังไม่มีความแน่นอน
จอมพลดาวสุโข ข่าวเทวรัฐทีวี รายงาน